คุณล่ะ โหลดหรือยังโหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วม
กับรายการนี้ได้ด้วยแอป My ไทยรัฐบนมือถือ สนับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า

รายการร้องได้ให้ล้าน รายการที่คุณ คุณ คุณ

หนึ่งล้านบาท ทำงานกันมาแล้วห้าวันนะครับ
แน่นอนครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
วันหยุดก็มาพักผ่อนกับเราสองคนแบบนี้

กดไลค์กดแชร์ตอบคำถามคอมเมนต์นะคะ

วันนี้เรามีผู้สุขภาพแข็งแรงนะคะ

ดูยุวยานไปบ้างแต่สุขภาพแข็งแรงแน่นอนนะคะ จิตใจ
ใจเพราะแต่ละคนที่จิตใจนี่เขาเต็มร้อย
เขามาออกรายการของเรานี่เขาเต็มร้อยเขาอยากได้เงินล้านจากเรานะฮะ
และคุณ สังค่ะ สวัสดีค่ะสังครับ สวัสดีครับ นี่
คือเรา ผู้กล้านะครับ
ที่เขามารอที่เขาจะมาคว้าเงินล้านจากรายการของเรา

เพลี่ยงพล้ำเมื่อไหร่เขาพร้อมที่จะขึ้นมาทันที
อย่าเสียเวลาพบกับผู้หญิงขาสั้นทรงเสน่ห์คุณสมศรีหีบห่า เย้ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ก่อนอื่นขอสวัสดีป๋านุ่มก่อนนะคะ สวัสดีป๋านุ่มก่อน
ฝากไว้ในอ้อมใจเลยนะครับ
วันนี้คุณสมศรีมาในชุดสีขาวบริสุทธิ์เลย
ตายดิฉันชอบกลิ่นน้ำหอมคุณมากเลยนี่กลิ่นทิพรสใช่ไหมคะ
พี่เป๊กคะพี่เป๊ก พี่เป๊ก อะไรคะ

หมุนซะแบบว่าหาเหรอว่าไหนข้างหน้าข้างหลัง

ถ้าที่งานไม่เลี้ยงก็ต้องหาเลี้ยงตัวเอง
แล้วบอกด้วยว่ายังโสดอยู่

สามีสามีนี่ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง อะไรฮะ

ห้าสิบขึ้น อุ้ยลุงพลอย
ทำไมถึงอยากได้ผู้ชายอายุห้าสิบขึ้น เอ่อ

อีกอย่างอีกอย่างต้องมีมรดกนะคะ
มีมรดก เล็งไว้คนหนึ่งข้างล่าง

ก็เห็นบอกเมื่อกี้บอกต้องมีมรดกด้วยไม่ใช่เหรอ ที่

ของคุณมียังไงถึงเข้ากับเขาได้ เข้าอกเข้าใจ
ของเขา เข้าอกเข้าใจ สุดยอด อย่าเล่น สนุกยังไม่ผ่าน สนุกยังไม่ผ่าน
มีน้ำอุ่น ตัวเขาก็มีหนี้ด้วยสนใจไหม อ่าอย่าว่าแต่เขามีนะคะ
หนูก็มี นี่ คนสุดท้ายไม่เอาเลยค่ะ

ชู้ แต่ถ้าเมียรู้เลิกกัน เขาบอกว่าแสงสีทำให้ผีกลายเป็นคน
หนูก็เห็นพี่มีแสงสีแล้ว พี่ยังไม่เป็นคนอีกเหรอคะ

เนี่ยสามารถคว้าเงินหนึ่งล้านบาทจากรายการเราได้นะ

สวยเลือกได้เลือกได้เลยจะมีคนมาลุมล้อมคุณสมศรีเหมือนแมงวันตอมอะไรสักอย่าง

เสื้อตอมดอกไม้เนี่ยจะมากันเอง
เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาเลยเรามาตั้งต้นกันเลยค่ะด้วยเพลงแรกคุณป่า
สวยเก่งแบบนี้คุณสมศรีพร้อมนะครับ
ตอนนี้มาฟังอินโทรกันก่อนเลยดีกว่า
อินโทรเพลงที่หนึ่งมูลค่า สามพัน บาท
เพลงมาเลยครับ
ซึ้งตรึงใจอะไรเช่นนั้นนะครับเพลงนี้
กับชุดที่เธอใส่มาเหลือเกินสมจ๋านะฮะเพลงก็หวานเหลือเกิน
เป็นไงฟังอินโทรไปแล้วค่ะทำไมหน้านี้

วันนี้สีมาจริงค่ะสีไม่ได้มาเล่น

อะมาตอบคำถามผมเลยนะครับคุณสมศรี
ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ
เล่น เล่น เล่น เล่น

ผมยังไม่เคยเห็นใครหยุดตั้งแต่เพลงแรก

ค่ะ ไม่ได้อะไร คุณป่าอาจจะมีก็ได้
เวลาขึ้นครั้งหน้าอาจจะมีบางคนที่ขึ้นมาแล้วก็ขอหยุดเลย

เพราะว่าอยู่มาหลายอาทิตย์แล้วขอหยุดเลยดีกว่า
แต่ไม่ใช่เธอคนนี้นะคะเธอเล่นนะคะ

ตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์นะครับทั้งหกแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้
เอาไว้ใช้ในเพลงที่เก้ากับเพลงที่สิบก็แล้วกันนะ

รออะไรเล่นเกมสิคะ มา

สามพันบาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลงมา

เขาซะเสียปรุเลือสันก็คงไม่นานและมันก็หาย
แต่แผลเป็นนั้น สิมันผนึก ฟังรอยอยู่ลึกให้นึกจนตาย
รักกันไม่ทันถึงสองปี รอยร้าวก็มีง่ายง่าย ไม่เคยเสียดายตามใจเถิดหนอ
สุขเธอจอมขวัญสุขสันต์สุขี ได้ดีมีหน้า น้องอยู่ยังกาไม่แงนหน้า รอ
จะจูบแผลเป็นทุกเย็นคำกลืนความเจ็บช้ำไว้ให้พอไปดีเถิดน้องอโหสิกรรม

เตอร์มาร้องเพลงนิ่งๆเพราะๆร้องได้ หวานจนตาลอยเลยอะอ๋อคุณคุณมาแนวหวานคุณก็ ตอนแรกนึกว่าคุณเป็นแค่แนวกากันนะแต่คุณก็หวานก็เก๋อยู่ ได้เลยนะฮะแบบ
คุณสมศรีร้องไปแล้วนะครับร้องได้เพราะจับใจจริงนะครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
ว่าร้องถูกต้องเนื้อทุกคำ มั่นใจอ่าถ้ามั่นใจมาดูกันเลยครับ มั่นใจค่ะ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า สามพัน บาทคุณสมศรีร้อง ได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ทุกคนเชียร์ว่าร้องได้หมดครับ เพลงที่หนึ่งมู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

คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
คิดว่าร้องไปเนี่ยมั่นใจแค่ไหน น่าจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์

เพลงที่สอง มูลค่า หกพัน บาท
คุณสมศรีร้อง